เด้งภูมิกับคลองหลวงเข้ากรุ

ไปประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยขาดจากตำแหน่งเดิม
ขาดจากตำแหน่งเดิมและให้ทางรองขึ้นมาดูแล

นายไอเพชรทองช่วงนี้มีบทบาทมาก

แต่ตอนนี้ถูกเรียกนะ

ก่อนหน้านี้พระสนิทวงศ์เป็นหนึ่งในพระสิบสี่รูป
ที่ถูกออกหมายเรียกให้เข้ามารายงานตัวเฉยนะ

ถ้าเห็นคือจับกลุ่มตัว

โดยพันธ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดี
แจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชมาตราสี่สิบ

ผู้มนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ที่มีการโพสต์ข้อความปลุกระดมและบิดเบือนข้อมูล

หากเจ้าหน้าที่พบเห็นสามารถจับกลุ่มได้ทันทีนะครับ
เมื่อวานนี้หลังพบมีความผิดซึ่งหน้าในการปลุกระดมมวลชน
จึงแจ้งข้อหาฝ่าฝืนมาตราสี่สิบสี่

นั่นคือนางกฎชกรชัยวานแล้วก็นายพยุงอุณหิตด้วยนะครับ
ส่วนการดำเนินการกับผู้ชุมนุมที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ยืนยันครับว่าภายในวันนี้ สอง มีนาคมจะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เพราะเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนมาแล้วหลายครั้ง
และเจ้าของพื้นที่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
ขณะที่การออกหมายเรียกบุคคลให้มารายงานตัวนั้น
จนถึงขณะนี้มีมารายงานตัวสองคน
ส่วนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้มแล้วก็ตรึงกำลังอยู่ที่ตลาดกลางคลองหลวงนะฮะ
มีการติดป้ายติดประกาศห้ามชุมนุมบริเวณนี้โดยเด็ดขาดแล้วนะครับ
ค่ะซึ่งเป็นที่สังเกตว่าที่ตลาดกลางคลองหลวงแห่งนี้

คำว่าสับเปลี่ยนกำลังนี่ไม่ได้หมายความว่าฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะ
เป็นฝั่งของผู้ที่มาชุมนุมต่อต้านคัดค้านการใช้มาตรา สี่

พลตำรวจตรีรุ่งโรธเพกันนันอดีตสสพักเพื่อไทย
แล้วก็อดีตสสเพื่อไทยอีกคนนึงนายสมเกียจสรลำเนี่ย
เคลื่อนไหวกับศิษยานุสิตที่ตลาดกลางคลองหลวง
แต่เจ้าหน้าที่ก็จับตามองอยู่เหมือนกันนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช

ได้ลงนามในคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกเขมพัฒน์โพธิพิทักษ์
ภูมิกับสถานีภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ

และให้พันธ์ตำรวจเอกสามารถศรีสิริวิบูรณชัย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

โดยยืนยันว่าสาเหตุการโยกย้ายไม่ใช่การลงโทษ
หรือเพราะพันธ์ตำรวจเอกเขมพัฒน์เป็นสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
แต่เพื่อความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์
ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ